เราก็รับงานกันไปค่ะ ก็ มา เออ

ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะ

แล้วก็ทำนู่นทำนี่มีมีหลายอย่างให้ทำ
ค่ะ อืม กับข่าว

ค่ะ กับเลิกกับอาเล็กค่ะ ค่ะ

เรื่องเต้ยกับเล็กใช่ไหมคะ
ก็จริงๆแล้วมันก็เป็นอะไรที่ไม่ไม่ไม่ง่ายสำหรับเราสองคนเหมือนกันค่ะ
ก็เป็นการตัดสินใจของเราทั้งคู่
ตัดสินใจร่วมกันไม่มีประเด็นของใครเข้ามาเกี่ยวข้องเลยค่ะ
เป็นเต้ยกับเล็ก ไม่มีมือที่สามแน่นอนค่ะ

กับเวลาที่ผ่านมาก็ สาม ปี
สำหรับเต้ยเต้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มันก็ไม่น้อยเกินไปที่เราจะทำความรู้จักกับใครสักคนหนึ่ง
เล็กก็เป็นคนที่น่ารักมากๆอีกคนหนึ่งในชีวิตของเต้ยเหมือนกัน
สาเหตุ มันเกิดจากอะไรคะ เต้ยแต่คือเอ่อ
ปรับจูนกันบ้างเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอย่างเต้ยกับเล็กอย่างเงี้ย

ว่าเรามีหลาย ๆ เรื่องที่เราต้องจู นเข้าหา กันใช่ค่ะ เพราะฉะนั้น มัดจูน
เพราะว่าคือเหมือนแบบ เออเราเราเราทำความรู้จักกันมาในในช่วงหนึ่งเนาะ
สามปี เราก็จะรู้ว่าเออเราเป็นยังไงเราเข้ากันได้เข้ากันไม่ได้แบบไหน
อะไรเงี้ยค่ะ วันนี้มันก็เลยเหมือนแบบ มันก็ต้องใช้ความกล้าหาญในการยอมรับมันเหมือนกัน
แล้วก็ ตัดสินใจทางนี้ทั้งคู่เหมือนกันนะคะที่จะ แบบมาทางนี้ อืมในช่วงก่อนในช่วงก่อนนี้เต้ยลำบากใจไหมกับ
ที่เราตัดสินใจว่าแบบอะเราเลือกทางนี้แล้วที่แบบว่าจะไม่ไปต่อกันอะไรเงี้ย
มันไม่ใช่เรื่องง่าย ๆอยู่แล้วอะค่ะสำหรับเรื่องเหล่านี้เนาะคือเต้ยเองก็ก็โตแล้วเนาะ
ก็แบบสามสิบกันแล้วทั้งคู่ มันก็ไม่ใช่ว่าแบบเราจะตัดสินใจแบบแค่แบบอาทิตย์สองอาทิตย์อะค่ะ
มันก็ใช้เวลาเราเรา work on ความสัมพันธ์นี้กันมาค่อนข้างเยอะค่ะ
คือแบบเราสามารถพูดได้เลยว่า เราจะไม่มีคำว่าเอ้ยลุงนี้ทำอย่างนี้ดีกว่า
รู้งี้อย่างนั้นดีกว่าเพราะว่าเราสองคนก็แบบตั้งใจเต็มที่กับกับครั้งนี้ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า
การที่เราตัดสินใจทางเนี้ยมันเป็นอะไรที่ healthy มากกว่าสำหรับเราทั้งคู่
แล้วเราเองก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมีอะไรเราก็ยังยังคุยกันอยู่เส
อย่างที่บอกว่ามันเป็นการตัดสินใจของเราทั้งสองคนค่ะ ใช่
อย่างที่มาเจอพี่ๆทุกคนวันนี้ค่ะก็ก็มีการคุยกับเล็กแล้วตลอดเพราะว่า
เล็กเองเขาก็ค่อนข้างจะเป็นห่วงเรามากๆเหมือนกันเพราะว่า
กลัวว่าจะโดนเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็มีการคุยตลอด
คือเล็กก็เป็นแบบผู้ชายคนหนึ่งในชีวิต
ที่พี่เขาก็น่ารักมากๆมากๆคน
เสียดายเวลาไหมคะสามปีที่ผ่านมา เอ่อ
ถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายค่ะ
แต่ว่าไม่เสียดายที่เราได้รู้ลุค
เราได้รักกันและรู้จักกันใช่ค่ะ อืม อย่างก่อน

แล้วพอมันถึงจังหวะเหมาะที่มีคนถามพอดี

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียกว่าก็เป็นช่วงเวลาที่ต้องพูดพอดีเนาะ ใช่
ก็ก็ตัดสินใจที่จะตอบทุกคน
แต่เต้ยก็ทราบใช่ไหมคะว่าเราก็โดนหนักเหมือนกัน
พอเราโสดปุ๊บก็กลายเป็นแบบอะแก๊งเพื่อนต่างๆถูกโยง
ว่าอ่าเราเลิกกับอเล็ก เพื่อ ที่จะไป คบไฮโซ อะไร เลิกกับอเล็กเพราะว่าจะมามีแฟนไฮ โซ
เต้ยไม่รู้ว่าอะไรคือคำจำกัดความของคำว่าไฮโซ

ถ้าเกิดว่าเต้ยจะเอ่อทำความรู้จักใคร
หรือว่าเอิ่มจะคบกับใครอะประเด็นที่สำคัญมากกว่าคำจำกัดความนี้
มันคือคุณค่าของความเป็นคนของคนคนนั้นมากกว่า
ว่าเขาเป็นคนยังไงเขามีทัศนคติแบบไหน
เราเข้าเราเข้าใจกันไหมเราเข้ากันได้หรือเปล่าไลฟ์สไตล์เราไปด้วยกันได้หรือเปล่า
สิ่งนี้คือสิ่งที่สำหรับเต้ยเต้ยว่าสำคัญกว่า
นะคะ เต้ยมีความเครียดไหมครับที่โดนกระแสโจมตีอย่างด้านนั้นว่าคิด
กลุ่มเราต้องคบไฮโซอย่างเงี้ย อัน
เอาเป็นตัวเต้ยคนเดียวเนาะคือถ้าสมมติว่า
เป็นเต้ยเมื่อสามปีที่แล้วห้าปีที่แล้วสิบปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
คงเครียดแหละ แต่ว่าณวันเนี้ยเต้ยไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ค่ะ เออ
เพราะว่าเรารู้ตัวเองดีทั้งคู่เลยนะเต้ยกับเล็กรู้ตัวเองดีว่า
เราทำอะไรกันแล้วเราก็ เราคิดเราตัดสินใจด้วยด้วยแบบด้วยสติของเราแล้วจริงๆ
เราเราคุยกันแล้วจริง ๆ เพราะฉะนั้นอะไรที่ใครจะพูดแบบไหนยังไงไม่เป็นไร
คือมันเป็น แล้วแต่เขาอะค่ะ
แสดง ว่ามันไม่ได้บั่นทอนเราเลยใช่ไหมลูกคือเราใจเราเข้มแข็งพอ ใช่
มันก็มีความกังวลนิดนึงนะคะที่ต้องแบบว่าเออมาตอบคำถามหรือว่ามาแบบมีแบบอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าสุดท้ายแล้วแบบโอเคมาก เพราะเรารู้อยู่ว่าเราเราเป็นคนยังไงเราทำอะไร
เราที่ผ่านมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
จริงเต้ยเครียดไหมครับว่าคนก็จะจับตามองว่าหลังจากนี้เต้ยจะคบใครและจะเป็นไฮโซจริงหรือเปล่า
คือถ้าสมมติว่ามันออกเป็นรูปนั้นขึ้นมามันจะกดดันตัวเราไหมอย่างเงี้ยเต้ยเออ เออคือ
เต้ยรู้สึกว่าตอนเนี้ยเหมือนคนจะมาพุ่งประเด็นไปว่าแบบเต้ยจะต้องเป็นอย่างนี้แน่เลยเป็นอย่าง นั้นแน่เลย อา
ซึ่งเหมือนแบบโดนทำนายอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าณตอนนี้มันไม่มีใครเข้ามาจริง ๆ ค่ะ
คือเต้ยไม่สามารถรู้ได้จริงๆว่าในอนาคตอะคนที่เข้ามาจะเป็นใคร
จะเป็น ไม่คำจำกัดความคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
จะไฮโซไม่ไฮโซจะเป็นในวงการนอกวงการคือไม่มีทางไม่มีใครรู้แน่ๆแบบอนาคตเราไม่รู้อะค่ะ

แล้วอนาคตกับอเล็กจะมีโอกาสกลับมาเหมือนเดิมไหมครับเพราะหลายๆคนก็เชียร์อยู่อะไรอย่างเงี้ย
กับเล็กใช่ไหมคะ เรื่องอนาคตมันก็เป็น มันเป็นมันเป็นเรื่องอนาคตมาก ๆ เลยอะค่ะ
เพราะฉะนั้นเต้ยไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าวันหนึ่งจะเป็นยังไงในอนาคต
ถ้าเกิดว่าเราจะได้กลับมาเจอกันได้กลับมาคุยกัน มันก็เป็นเรื่องของอนาคตจริง ๆ ที่ ตอนนี้เราไม่ไม่รู้อนาคตจริง ๆ ค่ะ
ถามเรื่องพ่อของแต้วบ้างค่ะ ตอนนี้สภาพจิตใจพี่แต้วเป็นยังไงบ้างคะที่เราได้ไป คุย อืม เอ
พี่แต้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ จริงๆแล้ว เอ่อเรื่องการสูญเสียมันก็ไม่ใช่เรื่องที่คือมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่เนาะ
แต่ว่าอย่างพี่แต้วเองก็คือต้องแบบยอมรับเลยว่าพี่แต้วเข้มแข็งมากๆจริงๆค่ะ
แล้วก็ก็ดีขึ้นทุกวี่ทุกวันเนาะคุณแม่นิดพี่เต๋าเองก็ก็ดีขึ้นทุกวันค่ะ เราเองได้ช่วยให้กำลังใจในแต่ละวันโบยังไงบ้างเหมือนได้ไปช่วยงานเกือบทุกวัน ค่ะ
ก็มีไปช่วยงานเรื่อยๆค่ะ อะไรที่เราช่วยได้เราก็ช่วยค่ะ แต่ว่าหลักๆแล้วครอบครัวพี่แต้วได้กำลังใจดี
ไปช่วยค่ะไปช่วยงานมีอะไรก็ไปช่วยจริงๆเราไม่ได้มีแค่เต้ยไปช่วยค่ะ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน ได้ค่ะ